เป็นรถพ่วงนะคะเขาถูกตำรวจเรียก

เขาเป็นรถสาธารณะเนี่ยมันจะยึดได้ยังไง
แล้วก็ต้องมีใบขับขี่รูดเพื่อที่จะสตาร์ทรถ

แต่ตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ต้องยึดใบขับขี่

พ่วงก็เลยจอดอยู่กลางถนนรถก็ติดยาว

เนี่ยเป็นกู้ภัยถ้าเนี่ยในรถกู้ภัย

คือรถพ่วงเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจต่อตรงนี้หรอก
แต่พอคุณเอาใบขับขี่ผมไปปุ๊บรถมันดับไง

มันไปดับกลางถนนพอดีไง อ่าไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

ได้ นะก็คุณเอาหลักฐานมายืนนี่ครับ นะ คุณดูในเรื่อง จี พี เอส สิฮะจี พี เอส ก็เมื่อกี้ผมเปิดให้คุณดูหรือยัง แล้วเมื่อกี้ผมเปิดหนังสือดูยัง แล้วมันมีระบุไหม คุณบอกว่า ไอ้
ใบขับขี่ต้องมีติดตัวตลอดเวลา
นี่ค่ะคุณภาคภูมิเขาก็เลยเถียงกันอยู่แบบนี้
คนขับรถพ่วงก็บอกว่าตามพรบจราจรทางบกเนี่ย
แล้วต้องใช้ใบขับขี่เวลาจะสตาร์ทรถ
เนี่ยแต่ทางตำรวจก็บอกว่าไม่ได้

แล้วถ้าเกิดคุณทำผิดเนี่ยก็ต้องยึดได้

เนี่ยคือตัวคนขับรถพ่วงเนี่ย
เขาก็บอกว่าก็ยอมรับนะว่าทำผิดกฎจราจร

แต่เขาก็อ้างอิงกฎหมายไง
ว่าจะมาเอาใบขับขี่เนี่ยไม่ได้
ก็อยากจะให้กรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างว่า
เจ้าหน้าที่ยึดไม่ได้สิตามกฎหมายเนี่ย
คือถ้าจะเขียนใบสั่งอะไรก็ว่ามา

เพราะว่าด้วยระบบของรถสาธารณะแล้วก็รถโดยสารเนี่ย
ทีนี้รถก็เลยอยู่เลนกลางด้วยใช่ไหมคะ แล้วพอเอาใบขับขี่ไปก็สตาร์ทไม่ได้แล้วก็อยู่เนี่ยเลนกลางเลยเนี่ย ตำรวจนครบาลตลาดพลูก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้ค่ะว่าตำรวจเขา เพราะมันไปจอดค้างเติ่งตรงนั้นพอดีไง ครับ
ก็ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎจราจรเพราะว่ารถบรรทุกสิบล้อคันนี้วิ่งก่อนสิบโมงเช้าก็ต้องถูกปรับตามกฎหมาย

ก็มีการออกใบสั่งแทนให้แล้ว
หลังเกิดเหตุคนขับรถก็ไปเสียค่าปรับเรียบร้อย
แล้ว ผู้สื่อข่าวเราก็เนี่ยก็เลยลงพื้นที่ไปดูเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ มีรถกู้ภัยก็ติดอยู่ข้างหลังนะ
ใช่ค่ะเขาต้องรีบวิ่งมาเลยบอกโอ้โหพี่เถียงกันอย่างเงี้
ถ้าผมมีคนเจ็บคนป่วยผมทำยังไงเนี่ยอืม
กว่าที่จะเลื่อนรถอะไรกันเนี่ยนะฮะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ติดอยู่หนึ่งชั่วโมงรถติดยาวเหยียดเลยจนกู้ภัยเข้ามาโวย
ถึงยอมขยับรถกันนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะ
ก็ไปสอบถามทางผู้จัดการบริษัทขนส่งส่วนบุคคล คนที่โพสต์คลิปชื่อว่านายสถาพรมงคลนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเช้าลูกน้องโทรมาบอกว่าถูกตำรวจจับแต่เงินค่าปรับไม่พอจ่าย
ถูกเรียกเก็บใบอนุญาตขับรถก็คือใบขับขี่ก็เลยเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นภาพตามที่โพสต์นะครับ
รถบรรทุกที่จอดขวางทางขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปราชพฤกษ์ไม่ได้ตั้งใจจอดขวางทาง
เพราะว่ากรมการขนส่งทางบกเขาต้องตรวจจับความเร็ว รถก็เลยดับตรงจุดนั้น ค่ะ
ปกติหากไม่มีใบขับขี่รถจะวิ่งได้อีกประมาณสี่ถึงห้ากิโลเมตร
แต่ลูกน้องเนี่ยติดเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งแล้วขับมาได้นิดเดียวพอไม่มีใบขับขี่
มันก็เลยดับเลยขยับเคลื่อนต่อไม่ได้
และเขายืนยันว่า กฎล่าสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกมา
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าตำรวจไม่ต้องเอาใบขับขี่ไปเพราะมันจำเป็น

ถ้าคิดในเรื่องคำสั่งมีมีสั่งมาให้ตำรวจไม่ต้องยึด เรียกเก็บไม่ต้องเรียกเก็บได้แล้วฮะ
แต่ว่าตำรวจที่นี่วันเมื่อวานเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับหนังสือฮะ
เขาให้ผมไปหาหนังสือมาให้เขาดูว่าคำสั่งมันอยู่ตรงไหน
ซึ่งเมื่อวานผมก็ไม่ได้เตรียมมาฮะ
แต่ก็เป็นว่าเขาก็ไปเสียค่าปรับอะไรเรียบร้อยก็ได้ไปขับขี่มาแล้วก็ไปแล้ว
ทีนี้ก็เป็นความรู้ด้านกฎหมายกันไว้ก็แล้วกัน
ได้รู้ว่าแบบทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าจะได้ตรวจสอบได้
ส่วนรถคันอื่นก็เขาสามารถเรียกเก็บไปได้ไม่ใช่ยึดนะ
เรียกเก็บใบขับขี่แล้วเอาใบสั่งไปแล้วคุณไปเปรียบเทียบปรับให้เรียบร้อย
เขาก็จะคืนใบขับขี่ คืนใบขับขี่ไปนะครับ